ไปติดตามผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ
พบกับทีมชาติเนปาลก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
เอาชนะเนปาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่ายังเหลือเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับ
เช่นเดียวกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในศึกดูไบครับนะครับ
ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่อีกสองนัดด้วยกันครับ เมื่อวานนี้อุ่นเครื่อง
เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังครับ
ตัวสำรองนาทีที่เจ็ดสิบแปดอย่างฟิลิปโลเลอร์ ได้ยิงเข้าไปครับ
จังหวะนี้ รับบอลจากทางทิสตองโดครับหักด้วยซ้ายยิงมีฉลับ
จากนั้นนาทีที่แปดสิบเก้าครับไทยหนีไปเป็นสองต่อศูนย์
จากชาววัดวีรชาตินะครับ รับบอลจากยิมวรชิตนะครับ
เป็นการลงสนามนัดแรกให้ทีมชาติไทยของชาววัดด้วยนะครับ

จบเกมไทยชนะเนเปล่าสองต่อศูนย์นะครับ
หลังเกมทางชาวัตวิรชาติที่ลงสนามเกมแรก

แล้วก็ได้โอกาสลงเล่นจนครบเก้าสิบนาที
บอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่อึดอัด
ฟอร์มส่วนตัวยังต้องพัฒนาต่อไป

แล้วก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะในเกมนัดต่อไปครับ
ให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้ทุกคนที่ได้โอกาสลงสนาม
ทำผลงานได้ดีนะครับทั้งพรรษาเหมวิบูรณ์
เฉลิมศักดิ์อักขีที่ลงสนามเกมแรก
หรือว่าผู้รักษาประตูทั้งสองคนนะครับ
มีจังหวะออกมาตัดบอลแล้วก็เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี
ส่วนสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนผู้เล่นที่เพิ่งลงสนาม
เป็นเพราะอยากเห็นผลงานของทุกคน

แต่ทุกคนเข้าใจแผนการเล่นที่ตนวางไว้ให้
เกมนี้ไทยสร้างโอกาสได้เกิน สามสิบ ครั้งนะครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญนั่นเอง
ดีไม่แพ้เกมลุกเลยตลอดเก้านัด
ยิงไป ยี่สิบ นะครับเสียเพียงสามลูกเท่านั้น

รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ
ก็ยังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนั้นนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมพบกับจีน
เมื่อวานนี้ฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

เน้นไปที่การเข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย

รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็บอกว่า
ทุกคนนั้นพยายามทำงานอย่างหนักด้วยกัน
จีนคือทีมระดับท็อปของเอเชีย
จากนี้จะมีการดูวิดีโอวิเคราะห์แผนการเล่นของคู่แข่งก่อนเกมนะครับ
ซึ่งทุกคนนั้นจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดนั่นเองครับ
ในเดือนนี้ยังมีให้ชมอีกสามนัดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง นะครับ ยี่สิบหก มีนาคมดูไบครับ

ทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่องพบกับของแข็งนะครับสุรินาม
เข้ารายการทั้งสองเกมนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งนัด ยี่สิบเก้า มีนาคมครับศึกดูไบครับ
นัดจัดอันดับรอยืนยันเวลาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ